ปัญหาหนึ่งของการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาก็คือ
การไปรวมชุดขายแล้วก็ไปขายส่งในราคาแพงนะครับ
ทำให้ผู้ค้าสลากรายย่อยที่ไม่มีโคต้า
ต้องรับซื้อสลากไปขายต่อในราคาที่สูงถึง หนึ่งร้อย บาทต่อฉบับ
คณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เตรียมที่จะตัดสิทธิโคต้านิติบุคคลองค์กรมูลนิธิ
ที่ไม่ขายสลากเองเพื่อตัดต้นต่อของสลากราคาแพง
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกนำมารวมชุดขายบริเวณสี่แยกคอกวัว
เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่คณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือบอร์ดสลาก
พยายามแก้ไขมาเป็นเวลาหนึ่งปีกว่าแล้ว
ทำให้การแก้ไขปัญหาสลากเกินราคา แปดสิบ บาทยังไม่หมดไป
สาเหตุหลักที่ยังทำให้มีการขายสลากรวมชุดอยู่
เพราะว่าความต้องการของประชาชนที่ยังมีมาก
ขณะเดียวกันผู้ค้ารายย่อยยังต้องการหากำไรจากการขายสลากรวมชุด
ซึ่งจะได้เฉลี่ยต่อใบนะคะ ห้าถึงหก บาท มากกว่าการขายสลากปลีก
ดังนั้นจึงเป็นทางเลือกสำหรับผู้ค้าสลากรายย่อย
ที่ต้องการหารายได้เพิ่มเติมค่ะ
ผู้ค้ารายย่อยเล่าว่าพวกเขาต้องรอซื้อสลากรวมชุด
ตามร้านขายส่งสลากตั้งแต่หกโมงเช้า
เพราะไม่มีโคต้าสลากและไม่สามารถสั่งซื้อและสั่งจองสลากล่วงหน้าได้
จึงต้องพึ่งพาสลากรวมชุดที่สามารถนำไปขายต่อในราคาสูง
ถ้าหากงวดไหนมีเลขเด่นเลขดังก็จะบวกราคาสูงขึ้นเกินหนึ่งร้อยบาทต่อฉบับ
เพราะร้านขายส่งสลากจะขายต่อในราคาสูงมาก
เฉลี่ย แปดสิบถึงแปดสิบเจ็ด บาทต่อฉบับ
ส่วนการขายสลากปลีกได้กำไรน้อย
เพราะร้านขายส่งสลากจะขายให้ในราคา เจ็ดสิบแปด บาทต่อฉบับ
แต่ต้องนำไปเดินขาย แปดสิบ บาทต่อฉบับ
ทำให้มีรายได้ไม่เพียงพอต่อค่าครองชีพ
เลขใบนะคนขายง่ายกว่ากันขายง่าย
แต่กำไรนิดเดียวค่ะได้สองบาทเอง

ซื้อมาเจ็ดสิบแปดแล้วมาขายแปดสิบอย่างนี้สองบาท
เหนื่อยก็เหนื่อยไม่โผล่วันหนึ่งไม่ถึง
บางทีก็ไม่ถึงร้อยใบขายทั้งวัน
บางทีเราก็ต้องเอาใช้เลขชุด
บางคนก็ไปแจ้งว่าคนเดินขายเนี่ยขายแพง
แต่เขารู้ไหมว่าเขารับหวยมาเนี่ยเท่าไหร่แล้ว
ผู้ค้าสลากยังเสนอให้บอร์ดสลากเพิ่มหวยบนดิน
และจัดรวมชุดขายเองให้กับผู้ค้าสลากรายย่อยโดยตรง
ถ้ารัฐบาลจะรวมชุดก็ได้ห้าเล่มเป็นชุดเดียวออกมาเลย
เข้าใจแบบง่ายๆได้คือว่าชุดจะได้ถูกอะ
ผมไปเบิกลอตเตอรี่ห้าเล่มที่กองฉลากใช่ไหม
สำนักงานสลากกินแบ่งออกมาให้ผมผ้าออกไปเป็นชุด

แต่ในช่วงที่บอร์ดสลากลงพื้นที่สำรวจราคาสลากนั้น
แผงค้าส่วนใหญ่กลับนำป้ายจำหน่ายสลากรวมชุดออก
บอร์ดสลากจึงเตรียมจะหารือในที่ประชุมบอร์ดสัปดาห์หน้า
ได้รับโคต้าสลากแต่นำไปขายต่อ
เพราะเป็นสาเหตุที่ทำให้สลากเกินราคา
โดยจะตัดสิทธิ์ไม่ให้นำสลากไปจำหน่ายอีกต่อไป
ขณะเดียวกันจะตัดสิทธิ์ผู้ค้ารายย่อยที่ขายเกินราคา
ทั้งผู้ที่ขึ้นทะเบียนผู้แทนจำหน่ายในโครงการสั่งซื้อ
และสั่งจองสลากล่วงหน้าผ่านธนาคารกรุงไทย

รายย่อยที่ไม่ได้ลงทะเบียนเอาไว้
เพื่อไม่ให้จำหน่ายสลากอีกต่อไป
จะเสนอในการประชุมที่กำลังจะถึงนี้คือวันพุธ

สำหรับบุคคลที่อยู่ในมูลนิธิ

ก็จะมีการตัดสิทธิ์อย่างถาวรนะครับ
และเพื่อให้สลาก หกสิบ ล้านฉบับคู่
หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านฉบับกระจายถึงมือผู้ค้าสลากได้ทั้งหมด
บอร์ดสลากจะปรับสัดส่วนการจำหน่ายสลาก
โครงการสั่งซื้อและสั่งจอง
โดยจะเพิ่มจำนวนสลากเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เล่ม

และลดจำนวนสลากจองจากเดิม สองแสนห้าหมื่น เล่ม
เหลือ สองแสนสองหมื่น เล่ม
เบื้องต้นสำนักงานสลากประสานความร่วมมือทหารตำรวจ
จับกุมผู้กระทำผิดในข้อหาขายสลากเกินราคาจำนวนหนึ่งร้อยราย
บริเวณสี่แยกคอกวัวและศูนย์การค้าสลาก
ซึ่งได้ตัดสิทธิโคต้าแล้วจำนวน ยี่สิบ ราย

สำรวจผู้ค้าสลากแต่ละพื้นที่บ่อยขึ้น
ควบคู่ไปกับการรณรงค์ให้ประชาชนงดซื้อสลากเกินราคา
เพื่อให้การแก้ไขปัญหาสลากเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้
สิริพักกมลไตรตึงรีคูณข่าวเทราทีวีรายงาน